เรื่องของศาลจังหวัดภาคใต้หนึ่งนะคะ
ยอมรับก่อนว่านี่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางศาสนา นี่ไม่ใช่ปัญหาการทหาร
นี่คือความขัดแย้งทางการเมือง หมายความว่าต้องแก้ด้วยการเจรจาทางการเมือง
การเจรจาสันติภาพไม่มีการเจรจาสันติภาพใดสำเร็จภายในเวลา สาม ปี ห้า ปี
ใช้เวลาเป็นสิบปีเผลอๆยี่สิบปีทั้งนั้นใช้ความไว้เนื้อเชื่อใจการหยุดชะงักบ้าง
ไปต่อบ้าง แต่ต้องรักษาให้มันไปให้ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่หนึ่งสนับสนุนการเจรจาสันติภาพ
สามแสนล้าน ชีวิตคนอีก ห้าพัน กว่าคน
บาดเจ็บอีก สองสาม หมื่น ทรัพย์สินเสียหายประเมินค่าไม่ได้
กลายเป็นความขัดแย้งที่นองเลือดที่สุดครั้งหนึ่งของโลกนะคะ
ไม่ได้มีการพยายามที่จะให้เกิดการเจรจาสันติภาพมากพอ
ใช้แต่ทหาร จำไว้หนึ่งอย่างนะคะ
สันติภาพไม่มีทางงอกออกมาจากปลายกระบอกปืน อืม
ภายใต้ท็อปบูธทหารสันติภาพงอกงามไม่ได้ นี่คือเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ
แล้วถามว่าทำยังไง ทำให้การเจรจาสันติภาพดำเนินต่อไปในขณะเดียวกัน
ในขณะเดียวกันลดความคับข้องใจของคนในพื้นที่
ซึ่งต้องยอมรับว่าเกิดจากการใช้อำนาจเกินขอบเขตของเจ้าหน้าที่รัฐ
ลดอย่างไร รูปธรรมก็คือกฎหมายพิเศษที่ใช้ในสามจังหวัดภาคใต้
เลิกใช้กฎหมายปกติ กฎหมายพิเศษเช่นพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน
อาจจะยังจำเป็นต้องมีรัฐบาลประกาศได้เจ็ดวัน
แต่ไม่ใช่ประกาศใช้ตลอดไป ไม่มีสถานการณ์ฉุกเฉินใดคงอยู่ตลอดไป
ฉุกเฉินหมายความว่าชั่วคราว เจ็ดวัน ถ้าเขาจะ
ประกาศได้ แย้งว่า ขนาดขนาดมีกฎหมายพิเศษยังเอาไม่อยู่เลย
ก็มีกฎหมายพิเศษขนาดนี้เป็นสิบปีอย่างนี้
ยังแก้อะไรไม่ได้ คุณยังคิดว่านี่มันแก้ได้อีกเหรอคะ?
เราไม่ได้บอกว่าห้ามใช้เลยค่ะ มีกลไกที่ชัดเจนอนาคตใหม่บอกว่า
ถ้าเจ็ดวันประกาศพรกฉุกเฉินรัฐบาลประกาศได้
แต่ถ้าเลยเจ็ดวันต้องให้รัฐสภาเป็นผู้พิจารณาอนุมัติ
ถ้าเลย เจ็ด วัน ถ้าเลย สามสิบ วัน
เลย สามสิบ วัน กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
มีสิทธิ์ฟ้องศาลปกครองเพื่อให้พิจารณาว่า
นี่ล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชนหรือไม่
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าห้ามเด็ดขาดเลย
แต่ว่ามีกรอบที่จำกัดการใช้อำนาจเกินขอบเขตของรัฐ
ที่ต้องมีอีกอย่างก็คือสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมระยะเปลี่ยนผ่าน
สิ่งนี้จำเป็นต้องมีในทุกกระบวนการคลี่คลายความขัดแย้งที่เรื้อรังแบบนี้
เยียวยาหนึ่ง คืนความจริงให้ประชาชน
ใครทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างไร
คืนความจริงให้ผู้สูญเสียทุกฝ่าย
ก็คือเยียวยาผู้เสียหาย
กระบวนการยุติธรรมต้องเยียวยาผู้เสียหายทุกฝ่ายนะคะ
และจะนำไปสู่การลดความตึงเครียดบาดหมางในพื้นที่
ข้อสุดท้ายที่จำเป็นต้องทำก็คือเสริมสร้างเศรษฐกิจของสามจังหวัดภาคใต้
เราไปในพื้นที่จริงเราจะเห็นว่าวัยรุ่นว่างงานเยอะมาก
คนหนุ่มสาวหัวหน้าครอบครัวต้องไปทำงานที่มาเลเซีย
และทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมามากมาย เกิดความคับข้องใจ
ไม่ว่าจะเป็นคนพุทธคนมุสลิมคนศาสนาใดต้องกินข้าว
เมื่อท้องอิ่มความคับข้องใจในพื้นที่จะลดลง
สร้างอุตสาหกรรมฮาลาลทั้งการท่องเที่ยวและอาหารให้เกิดขึ้นในพื้นที่ อืม
สร้างอุตสาหกรรมที่สอดคล้องกับชุมชน
สร้างงานให้เกิดขึ้นในพื้นที่ให้ได้
ทำให้สามจังหวัดภาคใต้เป็นข้อต่อของเศรษฐกิจ
ระหว่างพุทธที่อยู่ข้างบนกับมุสลิมอีก สามสี่ร้อยล้านคนที่อยู่ข้างล่าง

และทั้งหมดนี้คือแนวทางการแก้ปัญหาของเราค่ะ